ผมก็ได้ขยับรถมาข้างหน้า ซึ่งวันนั้นผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรให้มันเยอะนะครับ
เพียงแต่ผมอยากถามว่าเจ้าหน้าที่ทำ ทำถูกต้องหรือไม่นะครับ
แล้วก็จะมีอยู่วันหนึ่ง ซึ่งเจ้าหน้าที่พาผมไปที่โรงเรียน นะครับ
ได้มีการถ่ายรูปภาพของผม ครึ่งครึ่งท่อนเต็มท่อนหน้าหลัง
ทุกอย่างเขาทำเหมือนกับผมเป็น เหมือนกับจะเอาลูกไปติดอะไรบางอย่าง
ซึ่งผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องมีแต่ผมไปในจุดจุดนั้น
และอีกหลายๆอย่างเนี่ยเพียงแต่ว่าผมผมก็ยังมีความเชื่อมั่นว่า
เจ้าหน้าที่ยังมีส่วนที่ดีและส่วนที่ไม่ดี
ผมเชื่อว่าในแต่ละคนเนี่ยจิตใต้สำนึกไม่เหมือนกันครับ
แต่การทำงานเนี่ยมุ่งเป้าไปอย่างเดียวคือทำงานให้ออกมาดีที่สุด
ซึ่งตอนตอนที่ผมโดนตรวจค้นรถเนี่ย
คือเชื่อว่าทุกคนก็ได้เห็นกันแล้วแหละว่า
คือมันทำให้ผมรู้สึกว่า โดนกดดัน
ถ้าตั้งสติไม่อยู่ผมไม่รู้ผมจะทำตัววางตัวยังไง
ซึ่งผมเคยไปประจำ ปรากฏว่าคนส่วนใหญ่ที่มองมาที่ผม
แรกๆเขามองแบบ เหมือนเขาไม่ไว้ใจว่าบุคคลคนนี้
มันจะดีหรือมันจะร้าย ซึ่งผมเองวางตัวลำบากมาก
ผมไปซื้อของผมแทบจะไม่อยากยืนอยู่ที่ห้างเลย ซึ่งผมก็ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตประจำวันที่แบบปกติได้
อันนี้อยากจะ อยากจะนำเรียนแค่นี้ครับเบื้องต้นครับ
ได้เห็นผมมาตั้งแต่ครั้งแรกแล้วนะครับครับ ก็ขอต้องขอขอบคุณที่ได้สอบถามคำถามนี้นะฮะการดำเนินการของเราเนี่ยเราอยู่ในกรอบของกฎหมาย
ซึ่งไม่ใช่ของทาง พยานคนใดคนหนึ่งที่เราต้องซ้ำแล้วซ้ำอีกที่ท่านเห็น
เนื่องจากเราอยากจะใช้ความละเอียดรอบครอบทุกมิตินะครับ
ในการสืบสวนคลี่คลายเรื่องที่น้องได้ สูญหายไปและพบเป็นศพและเสียชีวิตนะครับ
ซึ่งเราใช้ความละเอียดรอบคอบเพราะฉะนั้นยิ่งเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจของทางคุณลุง
หรือว่าใครก็ตามที่ได้รับการสอบสวนซ้ำแล้วซ้ำอีกตรวจโน่นตรวจนี่
เพื่อเป็นการตัดพยานหลักฐานบางอย่างที่มันเกี่ยวเนื่อง
และก็ท่านก็จะได้สบายใจด้วยในเรื่องของการแสดงความบริสุทธิ์ใจ

ขอบคุณครับ ของตำรวจเนี่ย วันแรกเราเชิญระดับรองผบตรเลยนะครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่และผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับเราพยายามแล้วก็ทำเต็มที่นะครับเรื่องให้ความยุติธรรม
ประชาชนนะครับ หลังจากนี้ไปเนี่ยเราก็จะทำต่อนะครับ เราได้เบอร์กันแล้วเราเป็นเพื่อนกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ให้ดีสุดนะคุณพลสุดท้ายมีอะไรไหม ผมเชื่อ

คือประเด็นไหนก็แล้วแต่ที่ทาง ชาวบ้านหรือแม้กระทั่งสื่อเขาไปสอบถามเนี่ย
ไหนที่เราสามารถออกสื่อได้ ผมยินดีครับ ผมยินดีตอบทุกทุกคำถาม
ทุกทุกอย่างที่ทางสื่อก็ต้องการครับ